ครับร้านผมไม่มีอ้อยไม่มีกล้วยขายนะฮะ ไม่ได้มาซื้ออ้อยไม่ได้มาซื้อกล้วยค่ะ เฮ้ยเอ้าไม่
มาซื้ออ้อยไม่ได้มาซื้อกล้วยมาซื้ออะไรครับ มาซื้อมาม่าค่ะ

เอากี่ลังดีฮะ เอาห่อเดียวก็พอกินอะไรเยอะแยะ

ลดความอ้วน อุ้ยขนาดนี้คุณเพิ่มสิครับ ต้องเพิ่มเหรอ?

ยังกล้าถามอีกว่าผอมไป

ผู้หญิงไทยนะกุลสตรีไทยต้องเป็นแบบนี้
นี่กุลสตรีไทยแท้ๆ รู้ได้ไง
เอ้ากุลก็หมูสตรีก็ผู้หญิง

เดียวนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็แต่ว่า รสไหนดี

เอางวงตวัดเงิน มือ
ไม่ใช่งวงมือ มือค่ะ ฮะ พี่นุ้ยพี่นุ้ย

ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยขอลอดท้องหน่อย

เอ้า ลดความอ้วนน่ะแนะนำเขาหน่อยดิพี่
อ๋ออยากลดความอ้วนโอ้โฮใช่ค่ะ

ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ข้าวเป็ดพะโล้เฮ้ย

ตาย อย่ารู้มุกก่อนสิเดี๋ยวโดน นี่นี่ นี่พอแล้วอย่าอ้วนขนาดนี้นะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยใจเย็นผู้ช่วย
ถ้าเป็นกางเกงนะมันคงบอกแล้วถอดกูเถอะ

ขอบคุณมากผู้ช่วยผู้ช่วย เออ

เอาทำไมอะ เอ้าถ้าไม่ขยับตัว ขยับตัวนิดนึง
มันเหมือนตู้ซักผ้าเคลื่อนที่

อะไรอะไร ใครตบผ้าเย็น ตบหัวมันฮะ
น้องครับ อะ อ่า เท่าไหร่อะคะ

เป็นไรอะคะ ไม่ต้องพูด

นี่นี่นี่ ร้องทำไม

ฉันมีปัญหากับเมีย
เอ้ามีปัญหาเรื่องอะไรอะ
ไม่น่าเชื่ออยู่ดีๆก็ต้องมาเลิกกัน
เพราะคำพูดฉันแท้
เอ้าแล้วพี่ไปพูดเขาว่าไงล่ะพี่
ก็เมียฉัน ชวนฉันไปเดินห้างสรรพสินค้า

แล้วเมียบอกว่าอยากจะได้ชุดชั้นในเป็นแบบทูพีซ
อืม
ฉันก็เลยตอบเมียไปด้วยความที่ไม่คิดว่า
อย่างเธอนุ่งกางเกงในแบบทูพีซไม่ได้
เธอต้องนุ่งกางเกงในคนท้อง

แล้วเมียบอกว่ามันอยากได้ชุดนอน
ชุดนอน แล้ว เป็นไงเออ ฉันก็บอกว่าชุดนอนอย่างเธอไม่เหมาะหรอก
อย่างมึงมันต้องผ้าคลุมตู้เย็น
ไอ้บ้าเอ้ย
กลับมาถึงบ้านมันเก็บของหนีไปเลย

แล้วออกจากบ้านไปเอาอะไรไปบ้างอะพี่เสื้อผ้าไปไหม

มันเหลือของทุกอย่างไว้ให้ฉันแล้วฉันจะอยู่ยังไงถ้าฝนตก

ฉันไม่น่าพูดผิดกับเมียอย่างนั้นเลย

ฉันอยากจะลบคำพูดที่พูดกับเมียแล้วจะได้กลับมาดีกันเหมือนเดิม

เฮ้ย นี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยนะนะมีอะไรที่แบบว่าช่วยลดความผิดให้พี่เบิร์ดเขาไหมช่วยเขาหน่อยดิ

ยางลบ โอ้ยอันใหญ่ขนาดนี้แพงเปล่า เออ
อันนี้ถูกที่สุด ของผมดีกว่า
นี่ ปากกาลบคำผิด อะไรอะ
เฮ้ยคำไหนผิดลบ

มึงมีของมาขายด้วยเหรอ เอาเขาให้แล้ว เน่งก็มี
นี่ไง อัน นี้ไว อะไร เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ไม่จุดที่ต้อง ใช่
เป็นคนมาซื้อของเจ้าเอง กูยัง
ใส่ชุดฟอร์มอยู่เลย ต้องมาซื้อของเอาเอาเอาเอา อะไร อ่า อะไร ใช่แต่อันเนี้ยไวที่สุด เขาเรียก
เทปลบคำผิด อัน นี้ถูก สุด เฮ้ยผมถูก กว่า ผม สุดยอดของ ความ ถูก แล้วก็ปิด ง่าย อันนี้ถูกอันนี้ถูกสุดอันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกที่สุดของผม ถูกกว่าผม ถูกกว่าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมียฉันเอาเงินไปหมดแล้ว อันไหนก็ได้ที่มันลบได้แล้วมันถูกที่สุดน่ะ อ้าว

คำถามข้อที่สี่กับเครื่องเขียนลบคำผิดอย่างนี้
คุณพึ่งจะตอบได้หรือไม่

แต่ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมกันแล้ว

เรามีของรางวัลแจกแน่นอน
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่เที่ยว
บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรี
แบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำอุโมงปลาน้ำจืด
สวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลสัตว์ทะเล

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา

โอ้โห แล้วมาตวาดใส่ผมด้วยดิ

สองมืออย่าทำอะไรผัวนะ

จะต้องหยอดกระปุกไว้ร้อยหนึ่ง

นาทีมีนาทีหยอดทีละร้อย
วันก่อนลูกจะไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อน

เอ้าไปตีเขาเรื่องอะไรอะ